คุณผู้ชมครับเมื่อของวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ติดตามการรายงานข่าวจากในต่างประเทศเนี่ย
เขามีการปล่อยตัวประกันเพิ่มสองคน
แต่ว่าสองคนที่ว่านี้เป็นผู้หญิงสูงอายุ

หลังจากนี้เนี่ยจะมีคนไทยไหม
และถ้ามีเนี่ยมีกี่คนนะครับ
คนไทย สิบเก้า คนตอนนี้ก็เชื่อว่าญาติพี่น้องนะ สิบเก้า ครอบครัว
ก็อยากจะให้มีข่าวดีเกิดขึ้นเร็วนี้นะคะ
คนใน ห้าสิบ คนจะมีคนไทยกี่คน
ก็หลายครอบครัวก็หวังเอาไว้นะคะ
อย่างเช่นครอบครัวของคุณอนุชาหรือคุณอาร์ตนะคะ
คุณอนุชาอ่างแก้วหรือว่าคุณอาร์ตเนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในคนไทย สิบเก้า คนที่ตอนนี้ถูกจับเป็นตัวประกันท่านนี้ค่ะ
แล้ววันนี้เราได้คุยกับคุณพ่อนะคะคุณพรชัยอ่างแก้ว
คุณพ่อของคุณอนุชาอายุห้าสิบสองปี
คุณอนุชาอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
คุณอนุชาถูกกลุ่มฮามาสจับไปเป็นตัวประกัน
วันนี้คุณพ่อคุยกับเราก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะคุณกาย
หลังจากได้ยินข่าวว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปล่อยตัวประกันห้าสิบรายนะคะ
ก็หวังนะคะว่าให้หนึ่งในห้าสิบรายนั้นมีชื่อของนายอนุชาอยู่ในนั้นด้วย
ถูกจับเป็นตัวประกันมาสิบเจ็ดวันแล้ว
หลังจากที่คือตั้งแต่ได้รับการยืนยันจากทางการเนี่ย
พ่อก็บอกว่าสิบเจ็ดวันที่ผ่านมาทั้งตนเองทั้งภรรยาเนี่ย
ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับหลับตาทีไรก็เห็นแต่หน้าลูกลอยมา
ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำงานเลยไม่มีกำลังใจ
คือคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะเขาก็บอกว่าทรมานหัวใจเหลือเกินนะคะ
อยากจะได้ยินข่าวดีจากหน่วยงานในพื้นที่
ว่าลูกยังปลอดภัยดีและถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
อันนี้เป็นความหวังสูงสุดของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวตอนนี้เลยค่ะ หาลูกหาขากับผู้ใดดอก มื้อนี้ยินข่าวว่าเขาสิปล่อยห้าสิบคนนี่พ่อมีความหวังบ่ว่าลูกว่าลูกจะได้หนึ่งในนั้น พ่อก็พ่อก็คิดอยู่ดอกก็คิดอยู่ว่าลูกต้องให้มีซื้อลูกเด้อแล้วก็ซื้อ ผู้ที่จับไปเป็นตัวประกันล่ะขอให้ได้ออกมาสุขสุขคน พ่อขอหลายๆพ่อบ่มีแนวสิเหตุแล้ว คนไทย ทุกคนที่ถูกจับเป็น
ให้ปลอดภัยเด้อพ่อสิส่งกำลังใจไปให้ กำลังใจให้นะคะ พวกเราก็รอฟังข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ คุณพ่อบอกว่าถ้าเกิดว่าได้รับการปล่อยตัวกลับถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยพ่อกับลูกชายทุกคนเนี่ยจะบวชแล้วก็แก้บนหลายที่เลยค่ะ ที่ว่าไปขอพรเอาไว้ นะคะครับครับ